เสียชีวิตอยู่เนี่ยตรงถนนบางกระพร้อมเนี่ยนะคะ
น่าจะสามวันแล้วมั้ง
เพราะว่ารักษณะศพนี่คือเปลี่ยนสภาพไปแล้ว

สาราตรงนี้นี่คนไม่ผ่านไปผ่านมาเหรอ

เหตุการณ์นี้ตอนประมาณเมื่อวานช่วงสาย
ตำรวจที่สพอำภาวาได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่สาราพักผู้โดยสาร
ตรงหน้าวัดบางกระพร้อม นี่เขามาผูกเปรย์นอนอย่างนี้เลยเหรอ

ใช่นี่ต้องจุดทูบ เออไล่แมงวัน
อ่าแล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ก็เจอศพผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบปี
สภาพเนี่ยคือเปลือยกายนอนตะแคงอยู่บนพื้นปูนในสาราพักผู้โดยสาร
ตรงปลายเท้าเนี่ยคือถอดเสื้อผ้าแล้วนะใส่เอาไว้ในตะก้า
แล้วตามเนื้อตามตัวไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อะไรค่ะ
เหนือศีรษะเจอเต็นต์เป็นเต็นต์ลายทหารแขวนเอาไว้
นี่แขวนแบบนี้ มีฟูกพับอยู่วางอยู่ใกล้ๆเห็นไหมว่าที่ศาลา
ลักษณะเหมือนกับมาอยู่มาอยู่ที่สารามาพักอาศัยอยู่เลยค่ะ
อาศัยเลยล่ะ ใช่แล้วน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามวันแล้ว
เพราะว่าสภาพศพก็เปลี่ยนไปแล้วก็มีกลิ่นแล้วด้วย
ทีนี้จากการสอบถามคนที่ไปเจอศพคนแรกเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆคนตายเนี่ยเขาก็อยู่ที่ศาลามาอยู่มาหลายปี
พี่รู้ไหมอ๋อปกติเขาก็ขายลูกโป่งขายพวกเครื่องจักสานอะขายพวกแบบเครื่องจักสานอะไรยี่สิบบาทไปขายตามงานวัด

แล้วปกติเนี่ยนะคนตายเนี่ยเขาจะมาอาบน้ำในวัดอาบประจำอะ
แต่พอสองวันก่อนไม่ได้เข้าไปที่วัดพระท่านก็แปลกใจ
เอ๊ะปกติเนี่ยจะมีคนนี้เข้ามาทุกวันมาอาบน้ำแต่ว่าไม่มา
พระท่านก็เลยบอกบอกว่าให้ไปดูหน่อยซิ
ทีนี้ค่ะคนที่ไปเจอศพคนแรกเขาก็เลยแบบมาชะโงกดู
แล้วพอเห็นว่าเสียชีวิตแล้วเลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเลยสันนิษฐานว่าปกติแล้วเนี่ยดูลักษณะสาราเห็นไหม
ขวดเขิดคือเก็บมาลองทงรองเท้าแตะยังอยู่นะคะ
คือปกติผู้ตายเองก็จะกางเต็นต์นอนบนฟูกแต่ว่าพออากาศร้อนเนี่ย
มันไม่มีพัดลมด้วยไงก็คงจะเก็บเต็นต์เก็บฟูกแล้วก็ถอดเสื้อผ้า
นอนแบบนอนเปลือยเหมือนกับร้อนจัดอะ
หลังจากนั้นเนี่ยอากาศมันร้อนมากไง
คงจะเป็นฮิสโตรกเป็นลมแดดจนหมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตแบบไม่มีใครรู้
โรงพยาบาลนครปฐมต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง

ให้มารับศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ